ส่วนเรื่องของนักโทษที่แหกคุกที่กระบี่เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังคงกระจายกำลังปูพรมค้นหาสองนักโทษตามจุดต่างๆที่คาดว่าน่าจะไป
ขอความช่วยเหลือรวมทั้งบ้านญาติแล้วก็บ้านเพื่อนด้วยนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
วงจรปิดของเรือนจำจังหวัดกระบี่บันทึกวินาทีนักโทษชาย
คดียาเสพติดสองคนปีนกำแพงเรือนจำออกมาโดยไม่ถูกกระแสไฟฟ้า
ก่อนจะหลบหนีไปได้โดยหนึ่งในนักโทษชายยังมีโซ่ตรวนล่ามอยู่
คาดว่าจะแยกกันหลบหนี
กำแพงเรือนจำจังหวัดกระบีทางด้านหลังของผมครับ

เหตุการณ์ในวันนั้นมีการปล่อยกระแสไฟฟ้า

ได้ใช้ผ้าห่มประมาณสามผืน

ทำให้กระแสไฟฟ้าไม่ดูดตัวเขาทั้งสองคนครับ

ได้เดินเลาะผ่านป้อมยามสีขาวทางด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ

จนมาถึงบริเวณหัวมุมกำแพงสีเหลือง

แล้วก็พยายามปีนออกมา
แล้วก็หนีออกไปในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งครับ
และนี่ก็เป็นกำแพงที่นักโทษคนนั้นปีนออกมา
จนออกมาสู่พื้นที่ภายนอกเรือนจำครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่และตำรวจภูทรปลายพระยา
และเจ้าหน้าที่เรือนจำกว่าห้าสิบนาย
ระดมกำลังกดดันในพื้นที่โดยรอบ
คาดว่านักโทษยังหลบหนีในพื้นที่อีกหนึ่งคน
เนื่องจากพบว่าได้มาหาน้องสาวที่บ้าน
ส่วนอีกรายคาดว่าอาจจะออกจากพื้นที่จังหวัดกระบี่แล้ว
และนี่เป็นวินาทีที่ตำรวจปิดล้อมเป้าหมาย
พร้อมยิงเปิดทางกดดันตามที่สายรายงาน

พบว่าเป็นเพื่อนของนักโทษชายมณฑล
จากการสอบถามเบื้องต้นเพื่อนของนักโทษปฏิเสธ
ว่านักโทษทั้งสองคนไม่ได้แวะเข้ามาหา
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังปิดล้อมพื้นที่
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ด้านผู้เป็นแม่อ้อนวอนขอให้ลูกชายเข้ามอบตัว
และขอร้องไม่ให้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
เพราะเกรงว่าจะถูกจับตาย
ล่าสุดสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่
ออกหมายจับนักโทษชายทั้งสองคนแล้ว
ซึ่งสายสืบก็ยังคงตรึงกำลังกดดันในพื้นที่
ให้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัว